ท่านที่กินเจรับประทานเจอยากให้ดูข่าวนี้หน่อยนะครับ
เพราะว่าทางหน่วยงานรัฐเองก็ไปดูเรื่องความปลอดภัยของอาหาร
มีการไปสุ่มตรวจนะครับอาหารสามกลุ่มมีอะไรบ้าง
อาหารเรียนแบบเนื้อสัตว์อาหารประเภทเส้นแล้วก็ผักผลไม้
มาดูผลกันว่า เก้าสิบสาม ตัวอย่างเจออะไรบ้าง
ผลการสุ่มตรวจอาหารกลุ่มแรกนะครับคุณผู้ชมครับเป็นอาหารเรียนแบบเนื้อสัตว์
มีอะไรบ้างมีเป็ดเจหมูสามชั้นเจลูกชิ้นปลาเค็มไส้กรอกห้าสิบเจ็ดตัวอย่าง
จำนวน สิบ ตัวอย่างครับ คิดเป็นร้อยละ สิบเจ็ดจุดห้า ฮะ
อาหารประเภทเส้นบ้างวุ้นเส้นเส้นหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่
ตรวจสอบการปนเปื้อนของกรดซอบิกนะครับ ก็เป็นกรดต้องห้ามที่จะนำมาใช้กับอาหาร
สุ่มตรวจไป สิบห้า ตัวอย่างนะครับไม่พบการปนเปื้อนกรดชนิดนี้
แต่แต่ตรวจพบกรดเบนโซอิกเก้าตัวอย่างคิดเป็นร้อยละหกสิบนะครับ
ซึ่งกรดเบนโซอิกกับซอบิกมันคืออะไรเป็นวัตถุกันเสียครับ
ที่ยับยั้งการเติบโตของจุลินทรีย์นะฮะมีความเป็นพิษต่ำ
แต่ถ้าได้รับเยอะๆก็เกิดอันตรายได้ มาดูผักและผลไม้สดกันบ้างนะครับ
คณะขึ้นช่ายถั่วฝักยาวแครอทมะเขือเทศส้มแอปเปิ้ลนะครับ
มันญี่ปุ่น ยี่สิบเอ็ด ตัวอย่างเจออะไร เจอสารเคมีกำจัดศัตรูพืชตกค้างในส้มและแอปเปิลครับ
ตัวอย่างคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสามจุดแปด นี่คือการสุ่มตัวอย่างออกมานะครับ
ยังไงก็ตามนะครับท่านที่ซื้อผักผลไม้ไปก็แช่น้ำล้างน้ำผ่านให้สะอาดก่อนนะฮะ